ท่านผู้ชมครับติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับวันนี้เราได้ภาพ
จากกล้องวงจรปิดมาหลายมุมแล้วก็หลายช่วงเวลาในคืน
วันเกิดเหตุ แล้วก็หลังวันเกิดเหตุคุณแตงโมเนี่ยตก ค่ะ
เรือสปีดโบ๊ทที่ไปกับเพื่อนๆไปกันเนี่ยรวมหกคน ห้าคน
อยู่บนเรือตำรวจบอกแล้วว่าพูดไม่ตรงกันใครโกหก
นี่นะฮะใครพูดไม่ตรงกันหลักฐานในคดีต่างในปัจจุบัน
นี้ยุคนี้สมัยนี้ต้องยอมรับว่านั่นคือภาพจากกล้องวง
จรปิด ท่านดูกันมาหลากหลายมุมหลากหลายภาพแต่วันนี้
ไทยรัฐนิวโชว์นี่เราได้มาล่าสุดนะฮะค่ะภาพนี้นะครับเป็น
กล้องวงจรปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยามุมนี้ครับท่านผู้ชม
ครับเห็นไหมฮะนี่คือท่าเรือสะพานพระรามห้าฝั่งเดียวกับ
วัดเขมาพิราตาราม ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนน
ทบุรี เรือลำนี้แล่นไปนู่นฮะยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ด
นาทีคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ เรือสปีดโบ๊ทลำนี้
ที่คุณแตงโมนั่งมาด้วยขับมาในแม่น้ำเจ้าพญาลักษณะ
ก็ค่อนข้างเร็ว ขับมาจากทางจังหวัดปฐุมธานี มุ่งหน้าไป
ทางสะพานพระรามแปด ถ้าดูเวลาตรงนี้เนี่ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
นาที น่าจะไปถ่ายรูป นี่นะฮะ อีกมุมนึงนะครับเป็นท่าเรือ พิ
บูลสงครามสิบสี่ ก่อนถึงวัดเขมาพิราตาราม อยู่ฝั่งเดียวกับ
สะพานพิบูลสงครามหนึ่ง สะพานตรงนั้นเนี่ยพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยเป็นฝั่งที่คุณ
คาดว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือ หรือจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเรือลำนี้แล่นผ่านท่า
เรือ ซึ่งชาวบ้านแถวนี้บอกว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเพลง
เสียงดังเชียวค่ะเมื่อวานเราไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ร้านอาหาร
แถวนี้บอกทีแรกคิดว่าโอ้โหเรือเทค เพราะว่าเรือเขามีลำโพง
ด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆเรามีภาพจากกล้อง
วงจรปิดยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที กล้องวงจรปิดท่าเรือพิบูลสงครามสิบสี่
เห็นเรือสปีดโบ๊ทขับจากสะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าสะพานพระรามห้า
นี่นะฮะ สวนกับเรือเป็นเรือโยง ลากบรรทุกทราย หลายคนตั้ง
น่าจะบันทึกภาพเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ไว้ได้ แล้วก็เหตุการณ์ต่าง
ที่เกิดขึ้นกับเรือลำนี้ไว้ได้ เพราะมันสำคัญตรงที่ ยี่สิบสามนาฬิกา
ห้านาที เป็นช่วงเวลาที่คุณแตงโมน่าจะตกน้ำไปแล้ว
ค่ะ แล้วคนบนเรือกำลังทำอะไรกันอยู่ อีกมุมนึงนะครับ
เข้าสู่เที่ยงคืนนะฮะเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาที
ถ้าเป็นวันเนี่ยจะเข้าสู่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้วแต่เวลากล้องอาจจะไม่ตรง
กล้องวงจรปิดสะพานพระรามห้าจะเห็นเรือสปีดโบ๊ทขับมาจากสะพานพระรามเจ็ด
ผ่านท่าเรือสะพานพระรามห้าลักษณะไม่เร็วมากนัก
คุณแตงโมพลัดตกเรือไปแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เอามีอีกเรามีอีกมุมหนึ่งในคืนวันเกิดเหตุ
แต่มุมนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการค้นหาแล้ว นี่คือพี่ชายคุณแตงโมนะครับ
คุณดายศหรือว่าพี่ต่อยนี่ฮะมาถึงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
หลังจากทราบข่าวว่าน้องสาวคือคุณแตงโมพลัดตกเรือ ค่ะ
ถามว่าทราบจากไหนพี่ต่อยบอกก็รู้จากข่าวตามโลกออนไลน์
สังคมออนไลน์นี่แหละรีบมาเลย กล้องวงจรปิดในซอยพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
ตีหนึ่งเจ็ดนาที คุณดายศ ลักษณะเดินแบบรีบเดินไปที่ท่าเรือ
ไปถึงก็ไปถามหาคนบนเรือแต่ตอนนั้นไม่เจอเพื่อนของน้องสาวแล้ว
เจอแต่เจ้าหน้าที่ หรือว่าคนที่เขามาช่วยกันหา
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยทั้งกระติกหรือว่าโรเบิร์ตเอง
ออกไปก่อนแล้วจะเห็นว่าเขาขึ้นมาท่าเรือสักพักนึงมาเข้าห้องน้องเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับ
แม่คุณแตงโมจากนั้นจะตามมาตอนหลัง แล้วก็จะออกจากท่าเรือตรงนี้
สักช่วงตีสี่กว่า นี่คือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ ค่ะ
ทีนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยที่เราคุยกันอยู่เยอะว่าเอ๊ะตกลงเข้าไปไหนกัน
กว่าจะมาพบตำรวจเนี่ยข้ามวันข้ามคืนยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ตามข้อมูลคือเขาพยายามไปพูดคุยกับทนายความนะ
ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราเนี่ยได้ข้อมูลว่าหลังจากคุณตังโมจมน้ำไปเนี่ย
สิบห้ากุมภาพันธ์วันรุ่งขึ้น กระติกผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็คุณปอที่เป็นเจ้าของเรือ
แล้วเป็นคนขับเรือด้วยสลับกับโรเบิร์ตเนี่ยมาที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่ง
ในซอยทองหล่อสิบสามตอนสิบเอ็ดนาฬิกา นัดพูดคุยกับทนายความเอาไว้ มีรถเอาผ่าสีขาว
คันกับเบนส์หนึ่งคันขับมาที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งนี้ซอยทองหล่อสิบสาม ในรถ
เป็นคุณกติกกับคุณปอที่ขับรถเบ้นมาที่ร้านคนในร้านยืนยันว่าเห็นกติกกับ
ปอเนี่ยมาที่ร้านจริงนั่งทานอาหารอยู่มาเจอกับผู้ชายสองคน ลักษณะท่าทาง
แต่งตัวภูมิฐานคล้ายกับทนายความเจอกันสี่คน พนักงานบอกว่าสีหน้าของ
กระติกกับปอค่อนข้างเครียดมีการปรึกษากันทานข้าวกันอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
เราได้ข้อมูลว่าวันเดียวกัน ห้าคนบนเรือ ที่ไปอู่เรือเนี่ยที่ไปกับคุณ
แตงโมเนี่ย วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะ ยังไปที่อู่เรืออีกแห่งหนึ่งที่เชิง
สะพานมหาเจษฎาบดินนุสร เราถามคนที่อยู่ที่อู่เรือบอกว่าทั้งห้าคนมา
ที่นี่ตอนสิบสี่นาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาไปร้านอาหารอิตาเลียนที่ทองหล่อ
ซอยสิบสาม สิบสี่นาฬิกา มาอู่เรือแห่งหนึ่งทั้งห้าคนเลยนะครับสิบสี่นาฬิกา
นะครับมีรถเบ้นหนึ่งคันกับเอาผาดสีขาวสองคันมาถึงก็ลงเรือที่เตรียม
เอาไว้แล้วขับออกไปในแม่น้ำเจ้าพญา ก่อนจะกลับมาตอนสิบแปดนาฬิกา
อันนี้เที่ยงคืนนะฮะช่วงที่เกิดเหตุใหม่
ต้องดูกล้องวงจรปิดภาพใหม่นะครับนี่นะฮะ
ภาพนี้นะครับตอน สิบสี่นาฬิกา มีรถเบนซ์หนึ่งคันเอาผาดสีขาวสองคันมาถึงอู่เรือแห่ง
หรือว่าเตรียมเรือไว้ที่นี่แล้วก็ห้าคนนี้ ก็ลงเรือไปตอนสิบสี่นาฬิกา
แล้วกลับมาเข้าฝั่งตอนสิบแปดนาฬิกา ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ย
หรือว่ากู้ภัยต่างเนี่ยเขาก็กำลังช่วยหาคุณแตงโมกันอยู่
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกที่หน้าทางเข้าอู่เรือเนี่ย
พบว่ามีเรือลากจูงเข้ามาในหมู่เรือดังกล่าวเนี่ย
ในอู่เรือนี้เนี่ยนี่นะฮะสิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีด้วยนะครับ
นี่นะครับ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะ
จากนั้นอีกสองนาทีให้หลังมีรถเอาผาดสีขาวขับตามเข้ามา
อาจจะเป็นคุณโรเบิร์ตหรือคุณแซนหรือเปล่า
แล้วคันนี้เนี่ยขับออกจากอู่เรือแห่งนี้สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
อดคล้องกับข้อมูลของตำรวจนะครับที่บอกว่าคนที่อยู่บนเรือห้าคนมาพบกับ
ทนายตั้มทนายสิทธา ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวราชพฤกษ์ตอน สิบเจ็ดนาฬิกา
ที่เขาออกไปตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
นี่ฮะจากท่าเรือมาร้านแห่งนี้เนี่ยสิบห้านาทีก็ถึง
แต่คนที่ออกเรือกันไปเนี่ยแล้วเข้ามาตอนสิบแปดนาฬิกาอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาให้มาช่วยค้นหา
เพราะว่าห้าคนบนเรือเนี่ยนัดทนายตั้มตอนห้าโมงเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวราชพฤกษ์
ซึ่งทนายตั้มบอกแล้วว่าก็ได้เจอได้คุยกันจริงแต่ตอนนั้นไม่รับเป็นทนายให้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
คือหลังจากเกิดเหตุที่คุณแตงโมตกเรือไป ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ครับ
เขาบอกว่านี่ไงภาพนี้คลิปนี้มันเป็นหลักฐานนะ ว่าพวกเพื่อนๆอะ ช่วยกันออกตามหา
เอาเรือออกตามหาคุณแตงโมตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงหกโมงเย็น

ก็เลยวนเรือกลับไปที่อู่
หลังจากนั้นถึงไปเข้าพบตำรวจเพื่อให้ปากคำในช่วงค่ำ
ครับ นี่ค่ะคือกลุ่มเพื่อนพยายามจะบอกว่าคลิปนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญนะ

และเป็นหลักฐานที่จะตอบคำถามได้ว่า

เขาบอกนี่ไงก็เขาไปออกตามหาไง
ถัดมายี่สิบห้ากุมภาพันธ์ตั้งแต่บ่ายสองถึงหกโมงเย็นเลย

แต่คนก็มีคำถามนั่นแหละว่าเอามาช่วยเจ้าหน้าที่ตามหาไม่ดี

ใช่ค่ะไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
และคลิปนี้ใครถ่ายคุณโรเบิร์ตเป็นคนถ่ายนะคะ

โรเบิร์ตถ่ายถ่ายเพื่อยืนยันว่าทุกคนเป็นห่วงแตงโม

พอแตงโมตกน้ำทุกคนออกตามหา

ตำรวจโทรมาสี่ห้าสายเพื่อให้ไปให้ปากคำ ครับ
แต่ยังไม่ไปกันยังไม่ไปเพราะหาแตงโมกันอยู่ อ่า
ภาพนี้เขาก็จะพยายามยืนยันว่าเขาช่วยหาด้วยความเป็นห่วงกันจริงค่ะ
และนี่ก็คือเหตุผลที่ยังไม่ไปพบตำรวจทันทีหลังจากเกิดเหตุ
ช่วยหาไอ้เป็นห่วงอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก

แต่คำถามก็คือว่าการให้ข้อมูลจุดชัดตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุใหม่
มันจะเป็นประโยชน์มากค่ะในการค้นหาคุณตังโม
หรือทำไมเอาละส่วนหนึ่งบอกมาช่วยหา
แต่มันก็มีบางช่วงเวลาที่ไปร้านอาหารถึงสองแห่ง
เพื่อไปหาทนายความไม่ใช่เหรอ ค่ะ
ทำไมถึงแหมไม่มาอยู่ช่วยตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในการค้นหาอย่างจริงจังในจุด
ที่มันอยู่ในจุดที่เขาหากันแบบโอ้โหระดมควานหา

คือแยกกันหากับทางกู้ชีพกู้ภัยอย่างนี้ค่ะไม่ได้ไปให้ข้อมูลกับทางกู้ภัยเขาด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้รู้นะว่า ว่าชุดนี้เข้ามาหาแถวนี้อะไรยังไง หรือมัน ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาหาแถวนี้เพราะอะไร เพราะตกแถวนี้หรือเปล่า อ่าทำไม
แล้วทำไมปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาหาอยู่แถวนู้น อีกมุมหนึ่ง
ใช่ไหมมันก็เลยเกิดความสับสนไปหมด อันนี้คือเรื่องหานะ ค่ะ

ที่เขาสงสัยกันยิ่งกว่าก็คือเรื่องบนเรือนะ ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณแตงโมถึงตกน้ำตกเรือลงไป
แล้วก็มีบาดแผลอยู่ตามร่างกาย

ในทางสืบสวนเนี่ยได้ข้อมูลชัดเจนในนาทีตกเรือ
ระบุว่าช่วงนั้นคุณแตงโม เดินมาที่ท้ายเรือเพื่อจะปัสสาวะ
แล้วจับขาแซนเอาไว้โดยแซนเนี่ยนอนลักษณะเหยียด
กึ่งงอขาที่เบาะท้ายเรือ หลังจากคุณแตงโมทำธุระเสร็จ
กำลังจะลุกและพยุงตัวขึ้นจังหวะนั้นเรือกระชาก
ทำให้แซนที่ถูกจับขาเสียหลักถลายลงมาจากเบาะ
ช่วงเวลานั้นแซนเนี่ยเอี้ยวตัว เพื่อหาที่ยึด
ทำให้คุณตังโมเนี่ยซึ่งยืนขึ้นมาแล้วนะฮะ
เสียหลักพลัดตกลงไปในน้ำลักษณะตกไปทางซ้ายของเรือ

ซึ่งหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มาณขณะนี้นะครับ
บอกว่าทุกอย่างมันค่อนข้างสอดคล้องกับการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
อย่างเช่นเส้นผมของแซนที่เจออยู่ที่จุดเบาะท้ายเรือ
ที่บอกว่าไปนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ก่อนที่คุณตังโมจะมานั่งปัสสาวะแล้วก็มาจับขา
ตำรวจบอกว่าได้รวบรวมไว้ในสำนวนหมดแล้วนะครับ
ชั้นการสอบสวนส่วนเรื่องบาดผงบาดแผลเนี่ย
ที่มีคำถามว่าโอ้โหถ้าเกิดเป็นใบพัดเนี่ย
ตรงช่วงท่อนขาด้านบนขาขวาที่มันดูเหมือนไม่ใช่ใบพัดไม่รุ่ย
เหมือนกับใบพลัดที่แบบหมุนเนี่ยน่าจะเป็นฟินเรือหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าความจริงถ้าไปดูอย่างละเอียดเนี่ย
ซึ่งผลการชนะสูตรอย่างละเอียดยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการนะนะ

ซึ่งไปเปรียบเทียบกับใบพัดเรือเนี่ยมันก็คล้ายกันอยู่ประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูต่อเนื่องเลย
แต่ภาพนี้มันเป็นประเด็นต่อเนื่องจากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมออกมาเปิดเผยนะคะ ครับ
ว่าหลังจากเกิดเหตุหลังจากคุณแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ท
ลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ อืม
เพื่อนที่อยู่บนเรือเขาไปคุยกัน ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาค่ะ นี่นะคะ
เป็นหลักฐานสำคัญภาพนี้ค่ะเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
จะเห็นว่าเพื่อนของคุณตังโมที่อยู่บนเรือเขามารวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันจริงนะคะ
นี่ค่ะก็คือตีสองหนึ่งนาทียี่สิบห้ากุมภาพันธ์
รถเอาผาดสีดำเป็นของปอนะคะ รถตู้เอาผาดสีขาวเป็นของโรเบิร์ตนะคะ อืม
โตโยต้ายาริสมาอีก คนที่ลงมาจากรถคือจ๊อป นี่
แล้วก็เหมือนกับว่ามีผู้ชายอีกคนนึงไม่รู้ว่าเป็นใคร ครับ
แต่ชาวเน็ตเขาสงสัยว่าหรือจะเป็นคนขับรถเพราะลองสังเกตดูดีดี
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ไปร่วมวงสนทนาด้วยเหมือนเขายืนอยู่ห่าง
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนขับรถหรือเปล่าหลังจากนั้นมีเอาผ่าสีขาวของแซน
ครับ อืม ขับเข้ามาค่ะ แล้วเดี๋ยวแซนนี่มาแล้ว
แซนก็จะลงจากรถมาแล้วก็มายืนคุยกัน มีผู้ชายอีกคน อืม
ใส่เสื้อยืดลงมาจากรถของแซนด้วยนะคะครับ
แต่เขาก็หลุดออกจากกล้องไปหลุดออกจากมุมกล้อง อืม
เห็นอีกทีมานั่งหน้ารถยาริสของจ๊อปครับสุดท้าย
ก็ไปร่วมวงสนทนากันยืนคุยกันสักประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม แล้วก็แยกย้ายกันออกจากปั๊มน้ำมันไป อืม
กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันจุดนี้ค่ะ มันต่อเนื่องมาจากภาพจากกล้องวงจรปิด
จำได้ใช่ไหมคะที่มีปอโรเบิร์ตจ๊อปแซนต่างขึ้นรถส่วนตัวกันนะคะ
ลงพื้นที่ของทีมข่าวของเราก็จะไปตรวจสอบเรื่องนี้
ก็ไปถึงปั๊มน้ำมันตามภาพนี้เลยนะคะไปดูบรรยากาศที่ลานจอดรถในปั๊มน้ำมันจุดเดียวกันเลย
นี่คือจุดเดียวกันเลยนี่นะคะมันก็ค่อนข้างจะเงียบเงียบ
ปั๊มนี้นะคะก็อาจจะเป็นมุมที่รับตาคนหน่อยเงียบหน่อย
เจ้าหน้าที่และพนักงานในปั๊มน้ำมันก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
เขาบอกว่าเขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันครับ
แต่ก็เนี่ยค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ได้ดูตามนี้เลยนะคะ
นี่มันเป็นที่จอดที่เว้นเอาไว้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เป็นที่เว้นเอาไว้สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุอย่างนี้ค่ะ
แล้วสีชมพูคือสำหรับผู้หญิง ค่ะ อาจจะรีบซะละมั้ง
คืนนั้นจะรีบอะไรหรือเปล่าบางคนบอกคุณอัจฉริยะเขาใช้คำว่า
มีดิวลลับที่ปั๊มน้ำมันอ่าเราก็ไม่รู้อะไรยังไงฮะ
ตำรวจเขาคงขยายผลต่อนะ ใช่ค่ะแต่ก็เห็นว่าเขาคุยกันสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ถ้าจะไม่มีในภาพก็คือคุณกติก นะคุณกติก ใช่ค่ะ
คุณกติกถ้าตามข้อมูลคือคุณโบทีเคเนี่ยขับรถไปส่งที่บ้าน
ใช่คุณโบทีเคบอกนะคะว่าเป็นคนขับรถให้
และคุณกระติกก็จอดรถของตัวเองทิ้งเอาไว้ที่บ้านของคุณตังโม
ภาพวงจรปิดเยอะเหลือเกิน ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนจะเกิดเหตุมาหลังเกิดเหตุ
จนเข้ามาหารือกันโอ้โหจนเนี่ยเอาเป็นว่าเรารวมให้เลยดีกว่า
ท่านผู้ชมครับเรารวมให้เลยนะเหตุการณ์ของคุณแตงโมเริ่มอย่างนี้ฮะ
สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์ นี่คือรถเก๋งสีขาวของกระติกนะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวยาริสสีขาวขับมาที่บ้านของคุณแตงโม
นั่นคือรถสีดำของคุณตังโมนะครับจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
จอดรถแล้วกระติกก็ลงจากรถแล้วเดินเข้าไปในบ้านคุณแตงโม
สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที หลังจากคุณกติกเข้าไปในบ้าน
คุณกติกกับคุณตังโมก็ออกมาจากบ้าน แล้วนั่งรถสีดำของคุณแตงโมนั่นแหละ
ออกจากหมู่บ้านไปกระติกเป็นคนขับ เพื่อจะไปตามนัดหมาย
ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยจะเห็นรถตู้ สีดำ
ซึ่งรถคันนี้คือของปอนะฮะปอตนุพัฒน์ที่เป็นเจ้าของเรือนะครับ
ที่นัดหมายกับกติกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วให้ชวนเพื่อนเนี่ย
ไม่รู้ว่าหยิบขวดอะไรลงมาจากรถด้วยแล้วเข้าไปในอู่
ก่อนที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นี่นะฮะอันนี้รถของปอนะครับ
นี่แล้ว สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที รถของทาง คุณแตงโมแล้วก็กระติกขับมาถึง

โดยคุณแตงโมเนี่ยนั่งมาเบาะหน้าคู่กับคนขับกระติกลงมาก่อน
หลังจากนั้น พอลงจากรถ ก็เดินเข้าไปโดยมีปอเนี่ยเดินมารับนะฮะ
คนขับเรือเจ้าของเรือด้วยนะครับแตงโมแล้วก็กระติกด้วยนะครับ
เดินเข้าไปในอู่จอดเรือ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีภาพนะฮะ
ที่ทั้งหมดเนี่ยลงเรือแล้ว นี่นะครับ ลงเรือแล้ว สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับ

กระติกช็อปแล้วก็โรเบิร์ตด้วยนะครับ
ยกเว้นแซนที่ยังมาไม่ถึงนะครับ
ขับมาเทียบท่าที่ร้านเจ็ดสกีแห่งหนึ่ง
เพื่อมาขอเติมน้ำมัน
นี่นะฮะตรงจุดตรงนี้นะครับ
ก่อนที่เขาจะขับเรือออกไปเพื่อไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี นะครับ
นาฬิกาสามสิบสี่นาทีซึ่งสปีดโบสต์ของคุณปอเนี่ย
พาเพื่อนมาเนี่ย รวมหกคนตรงนี้แซนจะมาแล้วนะฮะ
มาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี จากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
นาทีจะเป็นภาพจากท่าเรือสะพานพระรามห้า
ฝั่งเดียวกับวัดเขมาเห็นเรือสปีดโบ๊ทโคบอลของปอแตงโมนั่งมาด้วย
ขับมาในแม่น้ำเจ้าพญาค่อนข้างเร็ว
ขับมาจากทางปฐุมธานีมุ่งหน้าสะพานพระรามแปด
นี่นะฮะคือภาพตรงจุดช่วงนี้เนี่ยจะมีเยอะหลายมุมหลายจุด
เวลาอาจจะใกล้เคียงกัน หรือว่า
กล้องอาจจะเป็นเวลาต่างกันแต่เวลามันอาจจะไม่ตรงกัน
ท่าเรือพิบูลสงครามสิบสี่ก็มีผ่านหน้าวัดเขมาพิราตาราม
่งหน้าไปทางสะพานพระราม๘นี่นะฮะ
จนช่วงสักยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่า
เนี่ยฮะช่วงนี้จะเป็นช่วงขับไปนะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเนี่ยที่ท่าเรือเทเวศ จะเห็นสปีดโบ๊ท
ที่คุณแตงโมมากับเพื่อนเนี่ยมาในแม่น้ำเจ้าพญาทางสะพานสังฮิ มุ่งหน้าสะพานพระรามแปด
ใช้ความเร็วไม่มากนักแล้วไปหยุดกลางแม่น้ำคาดว่าเพื่อถ่ายรูป
ค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสอง สามสิบสามนาทีเนี่ยเวลาจริงคือยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ที่วงจรปิดที่ประตูระบายน้ำวัดรุ่มคงคารามเนี่ยจะเห็นเรือโคบอลเรือที่ไฟสีฟ้าเขียวฮะ
มาจากทางสะพานพระรามเจ็ดลักษณะค่อนข้างเร็ว แต่พอเลยท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยคล้ายกับกระชาก แล้วเร่งเครื่องอย่างกระทันหัน
คาดว่าจังหวะนี้หรือเปล่า ที่อาจจะทำให้คุณตังโมตกเรือหรือเปล่า
แล้วมีแบบวนเรือกลับ คาดว่าอาจจะไปหาคุณแตงโมหรือเปล่า
ตามที่เขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งจากปอเขาก็มาช่วยหา
ก็จะเห็นอีกนะฮะ มีไฟใต้น้ำสีฟ้าค่อนข้างเร็วเนี่ยอันนี้ขับผ่าน
ท่าน้ำวัดเขมา มุ่งหน้าท่าเรือพิบูลสงครามนะครับ
คือช่วงนี้จะมีมีหลายกล้องวงจรปิด
ที่เขาหากันอะไรพวกนี้นะฮะ จนนู่นนะครับท่านผู้ชมครับ

อ่าเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที ค่ะภาพตรงเนี้ยค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดที่บริเวณชุมชนพิบูลสงครามหนึ่ง
กระติกกับโรเบิร์ตเดินจากท่าเรือมาขอเข้าห้องน้ำนะคะ
ไปขอเข้าห้องน้ำที่บ้านหลังหนึ่งใกล้กับท่าเรือพิบูลสงคราม
กระติกเข้าห้องน้ำอยู่สักประมาณห้านาทีไล่เรียงไปเลยนะคะ
เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาทีพอเข้าห้องน้ำเสร็จ
กระติกกับโรเบิร์ตก็กลับไปที่ท่าน้ำอีกครั้งหนึ่งเที่ยงคืนสามสิบห้านาที
กระติกกับโรเบิร์ตพากันเดินออกมาจากท่าเรือ
ผ่านเจ้าหน้าที่กู้ภัยและรถกู้ภัยหลายคันที่ทยอยเดินทางมาช่วยกันค้นหาคุณแตงโม
และทั้งคู่ก็แทบจะเหมือนกับคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาคุณผู้ชม จนไปถึงหน้าปากซอยพิบูลสงครามหนึ่ง
ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาที เที่ยงคืนสี่สิบแปดนาทีจะมีรถโตโยต้าสีขาวนะคะ
ขับมารับ แล้วก็มุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามห้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาก็จะต่อเนื่องแล้วก็จะสามารถปะติดปะต่อเหตุการณ์ได้ ครับ
จะเห็นกระติกกับโรเบิร์ตเข้าไปที่อู่เรือ รถโตโยต้าสีขาวขับมาส่งที่อู่เรือ
แล้วก็เดินไปหาคุณโบทีเคที่เพิ่งจะมาถึงนะคะ
หลังจากนั้นทั้งแซนทั้งปอทั้งจ๊อป ก็จะเดินออกมาจากอู่เรือ
มายืนคุยกัน ก่อนที่จะกลับเข้าไปนี่ค่ะ
ตีหนึ่งยี่สิบนาทีนี้เป็นรถของฮิปโปมาละเพื่อนสนิทของคุณแตงโมกับกลุ่มเพื่อน
จะมีที่คุณฮิปโปมาด้วย แล้วก็จะเดินเข้าไปในอู่เรือ
แล้วก็กลับไปช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งสามสิบสองนาทีนะคะ
ตีหนึ่งสามสิบสามนาทีจะเห็นโรเบิร์ตเดินออกมาแล้วก็จะเห็นปอ ขับรถออกมาจากอู่เรือ
ตีหนึ่งสามสิบสี่นาทีกระติกแซนและผู้ชายอีกคนนึงเดินออกมาจากอู่เรือ
เพื่อขึ้นรถกลับ แต่กระติกไม่ได้กลับพร้อมแซน
กระติกไปคุยกับคุณโบทีเคแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงที่หน้าอู่เรือและทั้งหมดก็เดินกลับเข้าไปในอู่เรือกันอีกรอบหนึ่ง
ตีสองห้าสิบสามนาทีกระติกกับเพื่อนผู้ชายและผู้หญิงอีกสองคนเดินออกมาจากอู่เรือ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปกันที่รถของคุณแตงโมนะคะ หลังจากนั้นก็นั่งรถของคุณแตงโมออกไปจากอู่เรือ
เวลาที่ออกกันไปเนี่ยตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือตีสองห้าสิบห้านาทีเนี่ยค่ะ
เห็นจังหวะที่เดินออกมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวขึ้นรถของคุณแตงโม ครับ
ถ้าข้อมูลจากคุณโบทีเคก็คือคุณโบทีเคเป็นคนขับให้ ใช่ค่ะ ไปส่งที่บ้าน
ตีสองหนึ่งนาทีเนี่ยจะเห็นภาพที่ปั๊มเมื่อสักครู่นี้ นะฮะก็คือ ค่ะ
กติกเนี่ยคุณโบทีเคขับรถไปส่งที่บ้านแต่ว่ามีปโรเบิร์ตจ๊อปแซน
แล้วก็ใครอีกสักคนเนี่ยนะฮะไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ถนนพระรามห้า
ก่อนจะแยกย้ายตอนตีสองนาฬิกาสามสิบหกนาที ตีสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีจะเห็นรถ
สีดำของคุณแตงโม ขับเข้าในหมู่บ้าน ซึ่งก็คือคุณโบทีเคเนี่ย
ขับไปส่งคุณกติกนะฮะกติกนี้นั่งข้างเพราะว่าขับไม่ไหว
ส่วนคันสีขาวที่ขับตามไปเนี่ย ก็คาดว่าเป็นรถของคุณโบนะฮะ
ที่จะต้องไปรับคุณโบอีกทีนึงตีสี่สิบเก้านาทีจะเห็นรถของกติก
ขับออกจากบ้านของแตงโมเพราะว่ากติกก็จะต้องขับกลับบ้านตัวเอง
ออกจากปากซอยประเสริฐมนุกิจยี่สิบห้า จนล่วงเข้าอีกวันหนึ่งยี่สิบห้ามีนาคม
จะเห็นเรือลากจูงขับเข้ามาลักษณะก็คือ
หลังจากนั้นอีกสักสองนาทีเนี่ยจะมีอัลพาร์ดสีขาวขับตามเข้ามา
คาดว่าเป็นกลุ่มห้าคนนี้นี่แหละแล้วก็จะขับออกจากอู่เรือ
สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที คุณผู้ชมคะต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญเป็นภาพนาทีที่คนบนเรือ
ทิ้งขวดและแก้ววายลงน้ำนี่ค่ะ นี่แหละฮะ
เป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
หัวเรือหันไปทางสะพานพระรามเจ็ด จุดที่ทิ้งอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือพิบูลสงคราม
ตามภาพจะสังเกตเห็นมือใครคนนึงอะค่ะยื่นออกมาจากเรือเพื่อทิ้งขวดและแก้วลงแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่ แล้วจุดตรงนี้เลยคือเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ นี่นะฮะ
วนเรือหาเมื่อวานแล้วไปเจอหลักฐานบางอย่างอะค่ะ
แล้วก็เอาหลักฐานนี้ขึ้นมาเพื่อตรวจขยายหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี
นี่นะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ คืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย คุณแตงโมตกไปแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็กำลังหาคุณตังโมกันอยู่หลังจากได้รับแจ้ง แต่คุณก็เนี่ยค่ะ
ล่องเรือไปแบบนี้ทิ้งขวดทิ้งแก้วลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาบอกว่าเขาก็ล่องเรือไปหาคุณตังโมเหมือนกัน อืม
แต่มันก็มีตรงนี้ด้วย ตรงเนี้ยอืมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ตั้งใจจะทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกตนะคะ
จะแค่กลัวเรื่องกฎหมายเมาแล้วขับ ซึ่งเมาแล้วขับเรือความจริงกฎหมายยัง ค่ะ
ยังไปไม่ถึงตรงนั้น ก็เลยไม่รู้ว่า ใช่ค่ะ อาจจะกลัว
โยนทิ้งไปก่อนหรือเปล่าหรือมันมีมากอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าตรงนี้สำคัญก็เป็นประเด็นที่ตำรวจไปขยายผลต่อ
ไปงมหาจนเจอหลักฐานอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็นำมาประกอบสำนวนคดี
ถ้าเจอขวดแก้วขวดวายอะไรพวกนี้นะอืม
เหมือนที่เขามีกระแสข่าวว่าอะไรนะมีแก๊งแก๊งหยดยงหยดยา
หยอดยงหยอดยาอะไรพวกเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะยังสามารถตรวจหาหลักฐานเจอไหมนะคะ
อ่า ถ้ามันมีอะไรอะนะ โอ้แต่แสดงว่ามีการทิ้งจริงจริง ค่ะ
หรือจะทิ้งอะไรก็ไม่รู้นะภาพมันมืดเนอะ ใช่ค่ะแต่เห็นยื่นแขนออกไปอะนะคะ
คุณผู้ชมลองช่วยดูก็แล้วกันเนอะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เจอไงก็
เอามือแบบไปช่วยคัดคัดท้ายเนี่ยภาพมันไกลอะสิค่ะ